ขณะที่รองโฆษกภักดิ์เพื่อไทยนะครับก็คือออกมาตอบโต้กระแสข่าว
พอมีการพูดถึงนะครับเงินดิจิทัลหนึ่งหมื่นบาทมาก
ก็มีกระแสข่าวว่าจะยกเลิกเปล่าไม่ยกเลิกนะ
เพื่อไทยเขาบอกว่าเดินหน้าต่อนะครับ
แต่ว่าอาจจะใช้ได้ในเดือนเมษายนนะ

ส่วนกรณีที่มีการแชร์ข่าวโหลดแอปโหลดอะไร
เขาก็เตือนแบบที่ตำรวจไซเบอร์เตือนเมื่อกี้

นางสาวตรีชดาศรีธาดานะครับรองโฆษกภักดิ์เพื่อไทย
ชี้แจงกรณีที่มิจฉาชีพทำแอปพลิเคชันขึ้นมาแล้วให้ลงทะเบียน
บอกนี่คือการรอรับเงินดิจิทัลหนึ่งหมื่นบาท
เป็นข่าวปลอมหลอกประชาชนนะครับ

หลายคนทีเดียวเตือนประชาชนอย่าหลงเชื่อ
ขณะนี้พักเพื่อไทยอยู่ระหว่างการตั้งรัฐบาลชุดใหม่

ก็ยังไม่มีการจัดทำแอปพลิเคชันใดทั้งสิ้น
พรรคเพื่อไทยยืนยันจะเดินหน้านะครับ
นโยบายเงินดิจิทัลหนึ่งหมื่นบาท
ขณะนี้อยู่ระหว่างการเตรียมความพร้อมเพื่อผลักดัน

โอนเงินโดยตรงเข้าบัญชีธนาคารของประชาชนเท่านั้น
ไม่ต้องลงทะเบียนหรือผ่านระบบใดทั้งสิ้น

เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
แต่ทันทีที่นโยบายนี้เสร็จเรียบร้อย
จะมีการโอนเงินเข้าบัญชีประชาชนโดยตรง
โดยที่ไม่ผ่านการระบบดังดังกล่าวทั้งหมดเลยนะคะ
ดังนั้นจึงแจ้งให้ประชาชนทราบว่า

ไม่ใช่นโยบายจากรัฐบาล
ที่กำลังจะเข้าไปไปบริหารประเทศในวันนี้

และทั้งหมดนั้นเป็นข่าวปลอมค่ะ
อันนี้แหละครับทางรองโฆษกเขาก็เตือนมา
เพราะว่ารัฐบาลกำลังจะมีแนวทางจัดการ
กับผู้มิจฉาชีพอย่างเด็ดขาดด้วยนะครับ